เมื่อเช้าเนี่ยนะคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในสวนยางไปที่ ขนำอยู่กลางสวนยางนะแล้วก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเอาปืนไปจ่อเขา บอกว่าคุกเข่านั่งลงมีเรื่องต้องเคลียร์กันจังหวะนั้นน่ะคนที่นั่งอะพยายามจะคว้าปืน เอออุ๊ย
แล้วปรากฏว่าเขาตัดสินใจลั่นไกกระสุนทะลุเข้าตรงนี้ค่ะไปออกสะโพกหลังเลยใต้ราวนมทะลุสะโพกหลังดูสิอาการบาดเจ็บนะคะ
กู้ภัยพอได้รับแจ้งว่ามีคนโดนยิงเนี่ยก็รีบไปเลยค่ะเป็นสวนยางอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยคุณผู้ชมนายสุมิตรบุญรอดหรือว่าในบ๊อบอายุสามสิบหกปีค่ะโดนยิงกระสุนเข้าใต้ราวนมซ้ายอะแล้วไปทะลุสะโพกหลังขวาคุณผู้ชมคิดดูสินี่ต้องรีบปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่นะคะ แล้วญาติของคนเจ็บอยู่ใน
ชื่อว่าคุณบุญนดานุ่มเผาอายุสี่สิบปีเล่าให้ฟังแบบนี้ คือตอนนั้นเนี่ยตัวของคุณบุญนดาแล้วก็สามีคุณบุญนดา
รวมถึงฝั่งคนเจ็บคือในบ๊อบเนี่ยนะ

ที่กระท่อมหรือว่าขนำในสวนยางบนภูเขาเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้กำลังจะเตรียมละออกไปกรีดยางกัน

หนุนคือผู้ก่อเหตุขี่มอไซค์มาเลย

จอดปั๊บถือปืนสั้นเก้ามมเข้ามา

หนุนมีมีดด้วยเหน็บอยู่ที่เอว
หนุนควักปืนออกมาแล้วจ่อไปที่สุมิตร

คุกเข่ามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
บอกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะ
คือเขาบอกว่าเหมือนกับพูดอะไรก็ไม่รู้
ฟังไม่ชัดแต่ว่าฝั่งนายสุมิตรเนี่ย
คนที่เขานั่งคุกเข่าเนี่ยนะก็พยายามจะคว้าปืนไง

ปรากฏว่าในหนุนเหนียวไกยิงออกมาโอ้โห

ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ขนำนั่นแหละ
ทีนี้ฝั่งคุณบุญนดาเนี่ยเห็นว่าบาดเจ็บอยู่
ก็เลยรีบพาคนเจ็บลงมาขอความช่วยเหลือก่อน
ถามคุณบูรณดาสาเหตุหลักมันมาจากอะไร

หนุนเข้าไปหาเมียของสุมิตรคนเจ็บที่ขนำมาแล้วรอบนึง
แล้วเอาปืนไปจ่อถามเมียของสุมิตรด้วย
ถามว่าส่องตะเกียงใส่หน้าทำไม
ซึ่งคุณผู้ชมลองนึกภาพ
ถ้าเกิดว่าไอ้บริเวณมืดที่ขนำอะ
ใครจะเข้ามามันไม่รู้ไง
ก็ต้องเอาไฟฉายส่องเพื่อดูให้รู้ว่านั่นน่ะใครเข้ามา ใช่
เหตุการณ์อันนี้มันคือวันที่สี่ใช่ไหมวันอังคาร
วันที่สี่วันอังคารไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานี่แหละกลายเป็นมีเรื่องต้องเคลียร์
แล้วยื้อแย่งปืนกันสุดท้ายก็ยิงโป้งมาเลยค่ะ มาห้าเหลืองทิ้งแล้วเอาปืนมาทำแบบนี้ทิ้งแล้ว อ่ามาหน้าว่าซองเกียงใส่น้ามันใจ กลางคืนนะนะพอแกเดินมาเฉยๆเราไม่ได้ยินเสียงนี่มันก็ต้องฟ้องเกียงอัตโนมัติเลยก็เอาปืนมายิงแบบนี้ทิ้งแล้ว
นี่ไงที่นั่งอยู่เนี่ยคืออยู่ในเหตุการณ์นะคะสองคน
แล้วก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะหนุนเข้ามาแล้วมาทำอะไรนะคะ
ตำรวจก็คิดว่าทั้งในหนุนกับนายสุมิตร
อาจจะมีปากเสียงส่วนตัวมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
มันจะอยู่แค่เรื่องไฟสองหน้าจริงไหม
เดี๋ยวต้องดูนะคุณผู้ชมแล้วอย่างหนึ่งน่ะฝั่งในหนุนเองเขาก็คนในหมู่บ้านเดียวกัน
แต่ตำรวจบอกว่าอันนี้ได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านเขาก็บอกว่าหนุนเนี่ยก็จะชอบมาระรานคนอื่นไปทั่ว
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานนะคะจะขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ตามตัวในหนุนเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ